การตกแต่งผ้าหน้าโขนถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนำไปใช้งานสำหรับการคล้องศีรษะโขน
เมื่อช่างได้เนาผ้าซับในกับผ้าหน้าโขนเรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงขั้นตอนที่เรียกว่าการตกแต่ง
เป็นการตกแต่งด้วยตุ้งติ้งที่มีลักษณะเป็นผู้พุ่มขนาดเล็กนำมาติดห้อยชายต่อจากขอบผ้าหน้าโขนส่วนล่าง
โดยช่างนิยมประดับตกแต่งให้สวยงามด้วยการติดตุ้งติ้งที่ชายผ้าสามตำแหน่งคือ
ส่วนซ้ายส่วนกลางและส่วนขวาของชายผ้าและก็ต้องจัดระยะการติดให้สวยงามพอดีกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน